อีกหนึ่งเรื่องอันนี้ก็อุกอาจไม่แพ้กันนะคะ
พระสงฆ์ถูกทำร้ายคือคนร้ายเนี่ยคลุ้มคลั่งแล้วก็ใช้มีดเนี่ย
มือกำมีดแล้วต่อยเข้าไปที่ศีรษะพระสงฆ์เย็บไปสิบห้าเข็ม
แล้วนี่คือบุกไปทำร้ายหน้ากุฏิพระเลยนะคะ
ในวัดเลยอะค่ะแล้วคนร้ายเนี่ยเป็นลูกศิษย์วัดด้วยค่ะ
มูลนิธิป่อเต็กตึงนะคะก็มาประถมพยาบาลพระรูปนี้ค่ะ
พระสันติอภัทโรพระลูกวัดบางฉลงนอกนะคะ
พระรูปนี้เนี่ยถูกนายสาธิตรุ่งสว่างลูกศิษย์วัดวัยสี่สิบสองปี
ลุ้มคลั่งถือมีดเข้ามาทำร้ายถึงหน้ากุฏิ
โดยพระสันติให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ประมาณสักสี่โมงครึ่งช่วงเย็นค่ะ
ตอนนั้นพระสันติกำลังจำวัดอยู่ที่กุฏิ
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงเคาะเรียกบอกหูดังมากเลยบอกตี้ตี้ตี้เรียกแบบนี้ค่ะ
เนี่ยพระสันติก็คิดว่าสงสัยพระลูกวัดรูปอื่นมาเรียกให้ไปทำวัดเย็นละมั้ง
ก็เดินมาเปิดประตูพอเปิดประตูเสร็จปุ๊บเอาไม่ได้เจอพระเจอนายสาธิตค่ะ
แล้วมือสองข้างมีมีดอยู่ทั้งสองข้างอะ
แล้วก็เนี่ยทำท่าเหมือนจะเข้ามาทำร้ายก็เลยมีการยื้อยุดกันก็ป้องกันตัวนะคะ
ก็มีการแย่งมีดกันแล้วนายสาธิตก็ใช้มือที่กำมีดเอาไว้เนี่ย
ชกเข้าไปที่เหนือกกหูซ้ายของพระสันติ
จังหวะนี้แหละที่คมมีดบาดเข้าไปที่ศีรษะของท่านเลย
พระลูกวัดรูปอื่นที่ได้ยินเสียงก็วิ่งเข้ามาช่วยแยกแล้วนายสาธิตก็วิ่งหนีไป
กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ตั้งแต่ก่อนเหตุเลยนะ
ก่อนเกิดเหตุเลยนะคะนี่คนนี้คือนายสาธิตนะคะ
เดินเข้ามาปรีเข้ามาในกุฏิเลยแล้วในมือถือมีดอยู่
เดินเข้ามาเลยค่ะแล้วสักพักหนึ่งก็จะเห็นกล้องวงจรปิดตัวเดิมตัวนี้นี่แหละค่ะ
จับภาพขณะที่มีพระลูกวัดรูปอื่นเนี่ยพยายามห้ามแล้วก็จับตัวนายสาธิต
แต่สุดท้ายแล้วนายสาธิตก็วิ่งหลบหนีไปได้
อันนี้นี่อันนี้คือจังหวะที่ เข้ามาก่อเหตุแล้วแล้วก็ เนี่ยค่ะเดินออกไป
ส่วนอีกมุมหนึ่งก็เป็นภาพหน้ากุฏิจังหวะที่นายสาธิตหนีออกมาเนี่ยแหละค่ะ
นี่จังหวะนี้คือจังหวะที่ก่อเหตุเสร็จแล้วแล้วก็หนีออกไปนะคะ
สันติบอกว่ากับนายสาธิตเนี่ยรู้จักกันมายี่สิบกว่าปีแล้วนะ
สมัยวัยรุ่นยังเคยไปกินเหล้าด้วยกันอยู่เลยตอนนั้นท่านยังไม่ได้บวชนะบอกก่อน
ก็ยังไปกินเหล้าด้วยกันอยู่เลยแต่เดิมทีเนี่ยนายสาธิตก็เป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่แล้วแหละ
หลังจากที่โตขึ้นก็แยกย้ายไปตามทางของตัวเองไม่นานมาเนี่ยถึงเพิ่งเห็นว่า
อ้าวนี่สาธิตมาเป็นลูกศิษย์วัดนี่นะแต่ไปไปมาก็ไม่ได้อยู่ประจำ
แล้วก็เหมือนกับลักษณะเป็นคนเร่ร่อนไปทั่วไม่ได้มีหลักแหล่ง
มีมาขอข้าวบ้างพระก็มีจ้างไปซื้อของบ้างครั้งคราว
แต่ช่วงหนึ่งถึงสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยพระสันติบอกว่าไม่ได้คุยกับนายสาธิตอีกเลย
งงอยู่เหมือนกันว่าเมื่อวานนี้สาธิตเป็นอะไรอยู่เอามีดเข้ามาจะทำร้ายเฉยเลยอะ
ไม่เคยพูดกับเขานะหลวงพี่ไม่ได้คุยกับเขาเลยเพราะหลวงพี่ไม่เคยใช้เขาตั้งนานแล้ว เบื้องต้นรู้มาว่านายสาธิตเนี่ยนะคะ หนีไปที่โครงการบ้านเอื้ออาทรบางฉลงค่ะก็เข้าไปสอบถามและทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปสอบถาม
แล้วแต่เขาบอกว่าก็ยังไม่เห็นนะไม่เห็นมี
คนเร่ร่อนหรือใครมาแถวนี้ตอนนี้